ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ มีเหตุคนร้ายบุกยิงหัวหน้าส่วนโยธาอบตแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกยิงไปหกนัดเสียชีวิตที่สวนส้มโอค่ะ
ตอนนี้ตำรวจพุ่งเรื่องนี้นะคะไปที่ปมขัดแย้งโครงการก่อสร้างอบต.
เพราะพบว่าไปมีความขัดแย้งกับผู้รับเหมาซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณหน้ากระท่อมภายในสวนส้มโอทับทิมสยามอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังคนร้ายบุกยิงนายอนุสักศักนรงค์อายุห้าสิบปี
เจ้าของสวนและยังเป็นหัวหน้าส่วนโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนพกกระสุนสองขนาดคือเก้ามิลลิเมตรห้านัดและขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรหนึ่งนัด
โดยถูกยิงบริเวณลำตัวสี่นัดและต้นขาซ้ายสองนัด
ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุน หก ปลอก
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนำศพไปที่โรงพยาบาลปากพนัง
และส่งต่อไปผ่าชนะสูตรที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราช
ก่อนเกิดเหตุช่วงใกล้ค่ำนายอนุสักขับรถเข้าไปในสวน
จอดรถหน้ากระท่อมโดยซื้อเบียร์มาด้วย
จึงนำเบียร์ไปแช่ตู้เย็นภายในกระท่อม
ขณะที่คนร้ายคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสามคน
ใช้รถยนต์ไม่ทราบสียี่ห้อและทะเบียน

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายอนุสักเดินลงมาจากกระท่อมพอดี
จากนั้นคนร้ายลงจากรถสองคนถือปืนพกคนละกระบอก
ตรงเข้าไปหานายอนุสักและยิงเข้าใส่สองนัดโดนต้นขาซ้าย
นายอนุสักพยายามจะวิ่งหนีขึ้นไปบนกระท่อม

คนร้ายได้ตามเข้าไปยิงซ้ำอีกสามนัด
ส่วนคนร้ายอีกคนยังใช้ปืนจ่อยิงซ้ำบริเวณแผ่นอกซ้าย
กระสุนตัดคั่วหัวใจทำให้นายอนุสักเสียชีวิตคาที่
หลังจากแน่ใจว่านายอนุสักเสียชีวิตแล้ว
มือปืนได้เดินไปขึ้นรถที่เพื่อนติดเครื่องรถรออยู่ขับหลบหนีไป
สำหรับสาเหตุการสังหารโหดครั้งนี้
ตำรวจยังไม่ทราบแน่ชัดในทางสืบสวนพบว่า
นายอนุสักไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งหรือโกรธแค้นกับเพื่อนบ้านรายใดในพื้นที่
แต่มีเรื่องขัดแย้งเกี่ยวกับงานก่อสร้าง
ในโครงการของอบตคลองน้อยหลายโครงการ
นายอนุสักไม่ยอมเซ็นอนุมัติให้ผ่าน
ทำให้มีผู้รับเหมารายหนึ่งไม่สามารถเบิกเงินงบประมาณค่าก่อสร้างงวดสุดท้ายได้
และมีความพยายามวิ่งเต้นจ่ายเงินเคลียร์กับนายอนุสัก
แต่ก็ไม่ยอมเซ็นอนุมัติให้ยิ่งสร้างความโกรธแค้น
จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้รับเหมารายนี้
ซึ่งมีข้อมูลว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ว่าจ้างมือปืนตามไปสังหาร
ตำรวจจะสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ติดตามจับกลุ่มมือปืนและผู้บงการ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป